เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันค่ะหลอกเหมือนกันค่ะ
อันนี้หลอกแบบโอ้โหใช้ความน่าสงสารของตัวเอง
เข้าไปทำให้ผู้เสียหายเขาเกิดความเห็นใจ

สาวช่วยหนุ่มสิ้นหวังตัดพ้อผ่านโซเชียลสุดท้ายตัวเองโดนหลอกเป็นแสน
คือเกิดอะไรขึ้นจากการที่ไปคอมเมนต์เหมือนเราเห็นใครสักคน
เหมือนคนรู้จักหรือไม่รู้จักโพสต์โอ้ท้อแท้กับชีวิต
อยากฆ่าตัวตายชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเลย พี่คนนี้ไปโพสต์ให้กำลังใจ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นตามถึงบ้านนะคะ
แล้วหลอกเธอไปโอ้ยโดนขโมยรถอีกต่างหาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่ชื่อนางสาวพงศ์นะขอสงวนนามสกุลไว้นะคะ
อายุสามสิบแปดปีพี่พงศ์เนี่ยเป็นชาวบ้านคำเจริญ
อยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่จังหวัดอุดรธานี
เอาเอกสารการโอนเงินก็ให้ผู้สื่อข่าวของเราดูแล้วค่ะ
บอกว่าสูญเงินไปเป็นแสนให้กับคนที่เขาบอกว่าเธอสงสาร
ในโลกออนไลน์นี่แหละผ่านติ๊กต๊อก
และยังมีรถอีกคันหนึ่งที่หายไปมูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ผู้ชายฝั่งซ้ายมือคนนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางด้านของคุณพี่พงศ์ พี่พงศ์เล่าแบบนี้บอกว่า
รู้จักกับนายจิรายุทธศิลาวณิชหรือเรียกสั้นๆว่าในเต้ย
เตอร์อายุยี่สิบสี่ปีค่ะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
รู้จักผ่านไหนผ่านทางติ๊กต๊อกก็ไปเห็น
ไปเห็นว่าในเต้ยโอ๊ยท้อแท้ต่อชีวิตหมดกำลังใจ
ก็เลยเข้าไปปลอบใจให้กำลังใจต่อมาในเต้ยขอมาหาที่บ้าน
พี่พงศ์บอกโอ๊ยไม่สะดวกหรอกนะแต่เขาบอกว่า
ก็ผมเดินทางมาแล้วอะพี่ผมไม่มีเงินติดตัว
ไม่มีที่พักด้วยอะพี่แกก็ใจดีใจดีนะคุณคิง
โอนเงินไปให้เนี่ยห้าพันเลยนะครั้งแรกห้าพันเลย
เป็นค่าที่พักรีสอร์ทในตัวเมืองอุดรค่ะ
วันต่อมาในเต้ยบอกขอมาพักที่บ้านของพี่พงศ์ค่ะ
ทีนี้พี่พงศ์ก็เออคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงเป็นคนดีอะ
นะก็พาไปไหว้ปู่คำชโนธมาด้วยนะคะ
กลับมาที่บ้านพี่พงศ์เล่าว่าตอนนั้นน่ะพี่ออกไปทำธุระกับลูกสาวอยู่ในหมู่บ้าน
ปรากฏว่าในเตอร์โทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวขอยืมรถกระบะไปทำธุระหน่อยนะ
รอทั้งคืนในเต้ยไม่กลับมาอีกเลยค่ะหายไปทันทีนะคะโอ้โหคุณผู้ชม
ทีนี้มีไลน์เด้งเข้ามาทางโทรศัพท์มือถือ บอกแบบนี้ว่าในเต้ยในจิรายุคนนี้
เป็นหนี้ต้องยึดรถของพี่พงษ์เอาไว้นะถ้าอยากได้คืนโอนเงินมาไถก็แล้วกัน สามหมื่นห้าพัน
ตอนนั้นเธอตกใจเธอรีบโอนเงินไปไม่คิดอะไรเพราะอยากได้รถคืน
หลังจากโอนเงินไปไลน์เด้งมาอีกคุณผู้ชมบอกว่าจ่ายเพิ่มอีกหมื่นนึง
เป็นค่าดอกเบี้ยเอาไปกันใหญ่แล้วสิแล้วยังมีหนี้คงค้างอีกสามหมื่น
โอ้โหมันไม่จบทีนี้เขายังมีไลน์มาบอกต่อว่าในเต้ยคนนี้
มีหนี้เพิ่มนะอีกหกหมื่นยังจ่ายไม่หมด พี่พงศ์บอกอยากได้รถคืน
ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายโอนตังไปนะคุณคิงโอนไม่หมดเลยนะ
ครับ แล้วมีคนไลน์มาบอกอีกว่ามีหนี้ที่นายเต้ยไปติดเขาไว้อีก สามหมื่นห้าพัน
ตอนนั้นแหละพี่พงษ์เริ่มคิดแล้วเฮ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้
สุดท้ายไปหาญาติเล่าให้ญาติฟังญาติพาไปแจ้งความนะคะที่สภ.ทุ่งฝนค่ะ
ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเพราะอยากให้กลายเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกเอาอย่างนี้เสียทั้งรถเสียทั้งเงิน
โอ้โหเขาบอกว่าเกือบเจ็ดแสนลองฟังพี่พงษ์เล่าค่ะ
หนูรู้จักเพราะว่าหนูเห็นในโลกออนไลน์เขาจะเขาเหมือนชีวิตท้อแท้ในชีวิต
ไม่อยากมีชีวิตอยู่หนูแค่ต้องการให้กำลังใจคนคนหนึ่งคืนที่ที่มีแรงสู้ต่อไป
อืมหนูไม่ได้ต้องการที่จะได้เงินได้ทองไม่อยากต้องการได้ชู้ได้แฟนได้อย่าง

โอ้โหความสงสารเป็นเหตุนะคุณคิงคุณผู้ชมค่ะ
ความคืบหน้ากันหน่อยก็แล้วกันนะคะวันนี้เลยนะคะสดร้อน
ทางด้านของผู้กำกับสภ.ทุ่งฝนค่ะท่านสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่ง
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วนะคะแล้วไปตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือของในเต้ย
ปรากฏว่าไม่มีการลงทะเบียนซิมเอาไว้ตรวจสอบประวัติเรียบร้อยคุณคิง
อืม มีประวัตินะคะเคยถูกจับคดีช่อกงสี่คดีเลย
และไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดปรากฏรู้แล้วว่าตอนนี้รถค่ะ
รถของพี่พงศ์ท่านนี้ผู้เสียหายอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายก

มีการประสานไปยังตำรวจทุกพื้นที่ใกล้แนวชายแดนให้ตรวจสกัดรถข้ามแดนด้วย
เดี๋ยวเร่งตามตัวมาดำเนินคดีถือเป็นบุคคลอันตราย
ใช้ความน่าสงสารมาหลอกคนอื่นเขาค่ะ
หลอกเอาทั้งเงินน่ะทั้งทรัพย์สินไปหมดเลยอะคุณ
แล้วยุคนี้นะคนเราก็เจอปัญหาสารพัดแล้วก็อยากจะให้กำลังใจกัน
แต่ว่าสุดท้ายมาเจอแบบนี้ต้องระวังมากๆเลยครับ